ที่สุราธานีมีเหตุการณ์ฆาตกรรมอำพรางสุดช็อกเลยครับ
เจ้าของสวนที่สุราชเนี่ยเขาก็จ้างรถแบ็คโฮลมาปรับพื้นที่ดิน

ไปเจอมนุษย์นะฮะโครงกระดูกมนุษย์อยู่ในถังน้ำมัน
สองร้อยลิตรแล้วถ่วงเสาปูนไว้ด้วยครับ
เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านทุ่งเขาโคกหมู่สาม
ตำบลบ้านซ้องอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราธานี
ตำรวจสภเวียงสะเนี่ยก็ไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานแล้วก็หน่วยกู้ภัยไปตรวจสอบครับ

เจอรถแบ็คโฮคันนี้กำลังปรับพื้นที่เพื่อปลูกทุเรียนแล้วก็ขุดสระน้ำครับ
และนี่คือถังฮะถังน้ำมันสองร้อยลิตรที่บอกไป
ทะเบียนขอไข่ยอยักษ์ลอลิงหนึ่งสี่เก้าสุราชสภาพเนี่ยสมบูรณ์
แต่เบาะมอเตอร์ไซค์หายไปฝังอยู่ในดินลึกประมาณแปดเมตร
แล้วก็มีถังน้ำมันเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะฮะ
ถังนั้นถูกเจาะล่ามโซ่ไว้กับเสาปูนครับ
ที่มันน่าตกใจคือในถังมีโครงกระดูกมนุษย์ห้าชิ้นด้วยกัน
พร้อมกับเสื้อผ้าเปื้อนดินแล้วก็กระสอบพลาสติกหนึ่งใบ
เจ้าหน้าที่เก็บทั้งหมดนี้ไว้เป็นหลักฐานครับ
ยังไปพบบ้านไม้เก่าผูพังใกล้ๆกับสระน้ำอีกหนึ่งหลังด้วย
แต่บ้านหลังนี้เนี่ยไม่มีคนอยู่อาศัยมานานแล้วครับ
พื้นที่ตรงนี้แต่ก่อนเป็นสวนยางพารามาก่อนนะครับเนื้อที่ประมาณแปดไร่
ซึ่งนายบุญพัฒน์เนี่ยไปซื้อต่อมาอีกทีซื้อมาจากเจ้าของที่ดินเดิม

แล้วคุณบุญพัฒน์ก็เตรียมจะปรับพื้นที่เป็นสวนทุเรียน
เจ้าของที่ดินเดิมที่ขายให้กับคุณบุญพัฒน์เล่าแบบนี้ว่า
ก่อนหน้านี้มีแรงงานเมียนมาคนหนึ่งชื่อทักษิณครับ

แล้วเขาก็หายตัวไปอย่างลึกลับเมื่อปี
หลายคนพยายามออกตามหานายทักษิณแต่ไม่เจอครับ
ก็เลยเชื่อว่าไอ้โครงกระดูกที่เจอในถังน้ำมัน
น่าจะเป็นนายทักษิณแรงงานชาวเมียนมาที่ศูนย์หายนี่แหละครับ
ล่าสุดล่าสุดนี้พม่า
พม่ามาอยู่พม่าชื่อชื่อจริงชื่อเขาเขาเรียกทักษิณนะอืม
ผมก็หลังจากนั้นก็มาอยู่ผมได้สามเดือนนี่ประมาณโดยประมาณนะ
ห้าเก้า อยู่กับพี่สุนทร อืมแล้วมาอยู่กับเราสาม
หนึ่งพาเพื่อนมาเยอะ เพื่อนไม่ถูกต้องตามกฎหมาย

แล้วตัวของนายทักษิณเนี่ยเขาได้หายออกจากบ้าน
คนงานของเราไปตอนไหนลุง ก็นั่น

ทางพลตำรวจตรีสาธิตพลพินิษฐ์ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุราชครับ
บอกว่าจุดพบโครงกระดูกมันเป็นสระน้ำเก่าแล้วก็เริ่มจะตื้นเขิน
คาดว่าอาจถูกฝังหรือว่าโยนไปในน้ำเมื่อหลายปีก่อนครับ
แล้วพอเวลาผ่านไปเนี่ยน้ำมันแห้งฮะ
พอน้ำแห้งก็เกิดตะกอนดินกลบเอาไว้
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะตรวจสอบข้อมูลของคนงานชาวเมียนมา
คนนี้ก็คือนายทักษิณที่ศูนย์หายไปเมื่อสี่ปีก่อนอย่างละเอียด
แล้วจะตรวจสอบผู้ครอบครองมอเตอร์ไซค์ที่เจอด้วยนะครับ
แล้วเดี๋ยวจะเรียกผู้เกี่ยวข้องมาสอบปากคำเพิ่มเติม
ต่อไปนี่ก็คือบรรดาโครงกระดูกที่อยู่ในถังน้ำมันนะฮะ